สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

คุณหนุ่มกัญ ชัย ที่สุดแล้วค่ะคุณมดดำไม่ค่อยอะค่ะ คุณ หนุ่มกัญชัยคุณ มดดำ อ๋อหนุ่ม

วันนี้นะฮะไลน์คุยกันมาได้นะฮะ

พี่เหมียวไปทำอะไรมา สวยเนอะ
เออพี่สวยขึ้นเยอะพี่ดูเด็ก

คุณผัดไทยก็เป็นพิธีกรหน้าใหม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าหกล้ม หกล้มหน้าฟาดกับ เก้าอี้ นี่คือรองพื้นกบ ใหม่ทุกเดือน เก้าอี้
พี่จริงป่ะพี่ผัด พี่ผัดหาเรื่องทำศัลยกรรมใหม่หนูรู้ แต่แต่หายเขียวหน่อยแล้วค่ะ

รู้ก็เงียบเอาไว้อ่านี่ค่ะวันนี้วันนี้วันนี้เราต้องเลิกเร็ว
มีเนี่ยค่ะข่าวแรกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดสุดท้ายเนี่ยนะคะ
คือเป็นการพิมพ์ธนบัตรในราชการที่เก้าเป็นชุดสุดท้ายค่ะ

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สิ้นสุดไม่ได้
และเป็นการแสดงความอาลัยในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
นายวีรไทยสันติประพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแถลงข่าว
เปิดตัวธนบัตรชุดประวัติศาสตร์นี้นะคะซึ่งจะเป็นชุดสุดท้าย

ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นได้รับพระราชทานพระราชานุญาต
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้จัดพิมพ์ธนบัตรชุดใหม่ขึ้น
เพื่อเป็นธนบัตรที่ละลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่สุดมิได้แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยจะใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปโดยออกควบคู่กับธนบัตรแบบที่สิบหก

เขาจะออกมาใช้หมุนเวียนในจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งจะทำให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนคนไทย
ที่ต้องการมีธนบัตรไว้เป็นที่ระลึก
โดยธนบัตรชุดใหม่นี้นะคะจะมีครบทั้ง ห้า ชนิดตั้งแต่ ยี่สิบ บาทที่เราเห็นนั้นนะคะ
บาท ห้าสิบ บาท ร้อยบาท ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาทรวมทั้งสิ้น
ก็นี่นะคะทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะก็ห้าใบ เลยเนี่ยค่ะ
ธนบัตรนี้นะคะจะปรับเปลี่ยนภาพด้านหลังที่

ภาพพระราชประวัติพระราชกรณียกิจโครงการพระราชดำริ
แล้วก็สะท้อนเรื่องราวตลอดช่วงรัชสมัยของพระองค์
โดยภาพที่ปรากฏนั้นจะเป็นภาพที่ประชาชนชาวไทยนั้นคุ้นตาดีค่ะ
ซึ่งจะเป็นภาพที่ติดตาตึงใจของพวกเราชาวไทยทุกคนค่ะ
ซึ่งก็จะออกในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไป
อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าหากว่าอยากแลกแล้วเบิกถอนเนี่ย
ก็ทำได้ปกติเขาจะใส่ไว้ในทุกที่
ก็คือแสดงว่าไม่จำเป็นต้องไป จอง ไปอะไรอย่างนั้นแล้ว อ่าไม่ ไม่ต้อง จองไม่ต้อง จอง
มันจะใช้หมุนเวียนเป็นระยะยาวเลย
มีรุ่นไหนที่แบบว่าใช้แล้วอยู่กับเรานานๆไหมคะ?
หมายถึงว่าแตกแล้วไม่หายเร็ว
อันนั้นเป็น แตกแบงค์แล้วไม่ อันนั้นหนูก็อยากได้อันนั้น อันนั้นเป็นดวงอันนั้นเป็นดวงอันนั้นเป็นดวง
ของผัดก็ยังอยู่หน้าหนึ่งนะพี่ เหมียวนี่ของผัดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมนี่ไงนี่เห็นไหมคะ
ฝนถล่มข้ามคืนชนบุรีจมบาดาน
รู้สึกว่าหลายจุดหลายจุดนะคะ
ของผัดก็ชลบุรีนะคะอ่วมค่ะค่ะ
ฝนถล่มหนักนะคะตั้งแต่กลางคืนจนถึงรุ่งเช้านะคะ
ตัวเมืองก็จมบาดานนี่เห็นไหมคะโอ้ถนนสายหลักรถติดหนึบค่ะ
สถานการณ์ ส่วนสถานการณ์รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดีขึ้นนะคะ

เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ตั้งแต่กลางดึกจนถึงรุ่งเช้าก็คือตกทั้งคืนอะนะ
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหลายจุด
สวัสดีป้าผัดไทยป้าเหมียวพี่หนิง

นี่คุณสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนเลยนะคะ

ชลบุรีพัทยาเคยฝนตกขนาดแล้วท่วมขนาดนี้เหรอ

ท่วมเขตเทศบาลชนบุรีนะคะ
แล้วก็เทศบาลเมืองบ้านสวนนะคะ
ระดับน้ำก็ทำให้ประชาชนสัญจรไปมาอย่างยาก
คุณคะฟังเดียนด้วยค่ะ ฉันคุยกันเธอก็คุยกัน ค่ะทำให้

แล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ตอนเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะคะ
ในวันเดียวกันนะคะนายสวนิชสุริยกุลนะคะ
ในอำเภออรัญญประเทศโอ้อรัญด้วยนะ
จังหวัดสาแก้วใช่ตรวจสอบนะคะ
เหตุสะพานแบริ่งข้ามคลองพรมโหมดนะคะ
บ้านเนินสะอาด ตำบลสันทรายนะคะ ถูกกระแสน้ำ
โอ้โหคุณซัดซุดลงไปเลยนะคะ
จนไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ
นายสวนิตเปิดเผยว่าสะพานดังกล่าวนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ได้ติดป้ายเตือนนะคะ
แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเร่งซ่อมแซมต่อไป
มีอีกหนึ่งค่ะพี่ที่จังหวัดเชียงราย

ฝนตกหนักมากนี่ก็หนักมากนะคะ
ก็อย่างที่ว่าค่ะน้ำก็ไหลหลากลงแม่น้ำ

น้ำป่าก็ท่วมนี่ท่วมที่พื้นที่บ้านร่องขุนนะคะ

นี่ไงนี่ไงบ้านร่องคุณหมู่หนึ่งนะคะ
บนป่าอ้อดอนชัย ไม่ได้ท่วมวัด
ใช่ค่ะอำเภอเชียงรายน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรพี่
บ้านเรือนประชาชนถูกท่วมได้รับความเสียหาย
เราเตือนมันตลอดแล้วเพราะว่ามีพายุเข้าทั้งสองฝั่งของประเทศ
ผู้ว่าราชการเชียงรายนะคะและหน่วยงานก็ลงพื้นที่

เหนือน่ะไหลลงเร็วเพราะเขาเป็นที่สูง

เขาก็แรงนะเพราะว่าเป็นน้ำป่า

อะมาที่งานหน้าตลาดบ้าง ข่าวบันเทิงบ้าง โอ้โห เมื่อคืนนี้

นาคีค่ะกวาดเรียบสิบรางวัล

นี่ภูมิกับตัวชิงนี่ก็ตัวเด็ดหมดเลยนะ

ที่ได้ดวงใจพิสุทธิ์ก็ดี

ไม่เมื่อวานเฟรชไปงานตกกระใจมาก ทำไม

นำชายนี่คุณป้องนวัดได้

ขมิ้นกับปูนพี่หนุ่มสันติสุขต้องบอกว่า สุดยอดมากอ๋อเออใช่
บทนี้นะได้ทุกคนเลยตั้งแต่ที่พี่จรรย์มโน

ทำไมหนูดูไม่ทันล่ะยุคนั้นน่ะ
แกยังไม่ตายจากชาติที่แล้วมั้งหนิง

มามีคำถามร่วมสนุกกับข่าวใส่ไข่กันดีกว่า วันนี้
เราจะแจกเสื้อสองรางวัลนะคะ
คำถามก็ว่าให้เพิ่งเฉลยไปเมื่อกี้ป่ะ

ไร อะหนิงใบ้ให้นิดนึงคุณเจ คุณเจได้ไปนะคะเป็นพิธีกรของเรานะอ่าเป็นรางวัลอะไรเป็นพิธีกร
รางวัลผู้บรรยาย เกี่ยวกับกีฬาแน่นอน

เบอร์โทรส่งไลน์บอกเบอร์โทรมา ส่งไลน์บอก
สองรางวัลเราจะแรนดอม รอเชียร์ทีมไทยอยู่สู้ๆ
ไทยแลนด์สู้ ใช่ค่ะตัวเองเสื้อนี่มีไซส์ป่ะหรือ free size แบบนี้เลย ไม่ค่ะมี
มีทุกไซส์ ไซส์ที่ต้องการ S M L ค่ะ

ค่ะ ตาย ก็เห็นเขาบอกว่าฆ่าตัวตายด้วย ตาย อุ๊ย ใช่
ใช่ เดี๋ยวมาดูก่อน Linkin Park นี่เป็นไอดอลของแบบว่าทุก
หลายวัยมากตั้งแต่วัยพี่ยันเด็ก
เต้นมันมากอะ อายุเขาเท่าไหร่นะประมาณสี่ สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด

กลับมาที่ข่าวใส่ไข่นะเสียใจมาก
หลายคนน่าจะเป็นแฟนของวง Linkin Park นะคะ

ไม่ใช่นักฟังเพลงเรายังรู้จักเขาดังมากนะ
เมื่อวานนี้ค่ะเว็บไซต์ Guardian ค่ะรายงานมานะคะ

ซึ่งตำรวจพิสูจน์แล้วค่ะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย มาจากการฆ่าตัวตาย คือ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าประวัติชีวิตของเขาเองเนี่ยน่าเศร้ามากนะ
เพราะในวัยเด็กเนี่ยในปี สองพันสิบเอ็ด เขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อใหญ่
ว่าเขาเองเนี่ยเคยถูกทุบตีแล้วถูกข่มขืนอยู่บ่อยครั้ง
แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขา เองเนี่ยมันไม่ได้ แบบ อยากจะให้มันเกิดขึ้น Sex abuse
แล้วเขาก็จำไม่ได้ว่ามันเริ่มมาจากตรงไหน
มันก็เลยไม่แปลกที่ทำให้เขากลายเป็นคนติดยาเพราะแล้วก็เป็นบ้าอยู่ชั่วขณะ
เขาบอกว่าเขาเขาจำใน สิ่งที่เ หมือนเป็นแผล ในใจอะแผลแผลเนาะ เป็นแผล ในใจ เขาอยากลืม
เลยเข้าหายาเสพติด แล้วเขาก็ออกมาได้จากยาเสพติด ใช่

ใช่แล้วก็กลับกลายเป็นโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นมาอีก

ที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเขาก็มีแผลในใจต่ออีกว่า
เพื่อนสนิทของเขาอย่างคริสคอนเนอร์นะคะ
เสียชีวิตไปคือ พอแบบเหมือนชีวิตจะดีอะอืม
เพื่อนที่อยู่รอบๆ ตัวก็ ตายอีกอย่างเงี้ย เพื่อน ซี อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายนะคะ

การฆ่าตัวตายของเขาเนี่ยคือคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็น
มันเป็นที่ภาวะของเคมีในสมองนะ

คือเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำเมื่อไหร่

ก็ถึงจุดที่ไม่มีเหตุผลอะไรแล้ว

ถ้ารู้ตัวอย่างเขาเขาเนี่ยรู้เขายังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
เพราะมันเป็นภาวะ สารเคมีในสมองที่สั่งการ ผิดผิดหมดเลย

ที่โดนเรียกไปแล้วก็ต้องลบกันหมดเลย

ไม่ครับเอาเจ้าเดิมแต่ว่าเปลี่ยนพรีเซนเตอร์
ไม่เอาเราเรียกว่าคนที่โพสต์แล้วกันนะคะ
คือศิลปินดาราที่เราจะกล่าวถึงเหล่านี้นะคะได้โพสต์ภาพลักษณะที่
จงใจให้เห็นตราสินค้าคล้ายกัน
เวลาก็ใกล้เคียงกันและแคปชั่นหรือคำบรรยายใต้ภาพนั้น
มีลักษณะเชิญชวนอันนี้เป็นตำรวจที่เขาบอกนะตำรวจที่ปรึกษาสบสิบอะ
เขาเรียกไปด้วยข้อหานี้ให้ไปเข้าไปคุยเลย
ประเด็นนี้เป็นที่วิภาควิจารณ์ของสังคมแล้วก็
เครือข่ายเฝ้าระวังกลยุทธ์อุตสาหกรรมสุรา
และเครือข่ายเยาวชนป้องกันนักดื่มหน้าใหม่อ่า
เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการโพสต์พวกนี้ว่า
มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและส่งผลกระทบให้เกิดพฤติกรรมเรียนแบบ
คือผู้ใหญ่เนี่ยที่ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาห่วงเด็ก
ที่เห็นพวกเหล่านี้เป็นฮีโร่แล้วก็ทำตาม แต่เอา
จริงแล้วนะข่าวนี้มันเป็นข่าวดังมากปีที่แล้วเลยนะ

ไม่ เอาจริงเอาจังแต่ก็ทำอีกไง หรือว่า
แล้วมีการร้องเรียนให้ดำเนินคดีโดยศิลปินเนี่ยมีห้าคนที่เขาเรียกไปนะคะ
คือคุณคริสหอวังคุณอ๊อฟปองศักดิ

แล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้ก็โดนเรียกเข้าไปด้วยว่าเจตนา
ก็พูดถ้าไม่ได้พูดภาษา ตำรวจก็คือว่าจงใจโฆษณา
พี่เชื่อไหมอย่างเราเองเนี่ยเราไม่ได้โดนอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าอย่างแบบเวลาถ้าเราต้องไปงานปาต้งปาร์ตี้อะไร
ถ้าเป็นขวดไวน์ ขวดแล้ว เออเราก็ไม่ กล้า นะเราก็ไม่กล้าหรือว่าจะ ถ่ายรูปลงอะไรเงี้ยเคลียร์ ไม่ให้ถือ มันไม่ รู้ตัวใช่ไหม อ๋อ
เคลียร์ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าคนบางทีติดตามเรา

แต่เดี๋ยวตำรวจเขาต้องเรียกเข้าไปคุยแล้วดูเจตนาป่ะ
ใช่ ต้องดูเจตนาเป็นหลักเพราะบางทีเราถ่ายรูปล้านลา
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันแฮชแท็กนะแฮชแท็กในอินสตาแกรมและ เฟซบุ๊กเหมือนกัน
อันที่แล้วนะอันนี้พี่ไม่เห็นสักคนเลยนะพี่ไม่ได้ตามอินสตาแกรมของน้องพวกนี้เลย

มีขึ้นไหมอินสตราแกรมมีขึ้นไหมไม่ได้ขึ้นให้ใช่ไหม
เขาไม่ให้ขึ้นเขาไม่ให้ขึ้นแล้ว นี่มีแต่คนเชียร์บอลเชียร์วอลเลย์ เชียร์วอลเลย์ วอลเลย์บอลต้องดู
บราซิลได้คือเก่งนะ เพราะว่าบราซิลเนี่ยบราซิลคือนางเล่นกีฬาเป็น
ถูกต้องค่ะ ในช่วงหน้าค่ะเจนนี่ที่มีข่าวว่าอะไรนะ
พี่กึ้งกับพาพี่กึ้ง พี่กึ้งก็ไม่พูดถึงแต่ว่าเขาแบบว่าไปคุณท็อปคุณท็อป

ชั่วโมงสามแสนอะพี่บะเจ้าเลยอะเออ

แต่ก็ได้ไหมชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมเขาไหม

แสนแต่ถ้าถึงเนี่ยก็ดี

กี่คะกี่ล้านครับ อะไรอะ คุณหนิงทำมา กี่ล้าน ครับกรรชัยอะไรถึงได้ หน้านี้มา ช่วย ตอบเป็น เป็นอะไรอะ คุณกรรชัย เขียนอะไรไม่ เคลียร์ช่วยตอบเป็นวิทยากันชัย ช่วยช่วยตอบเป็นเป็นอะไรเป็นอะไร เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาวิทยาทานด้วยครับ

ว่างไม่ว่างแต่ท่าทางคงยังไม่ได้ถ่าย

หนึ่งคนแล้วหนึ่งคนแล้วเรามีสองตัวมาบอกอีก

อกเลยค่ะ จบ เชียร์ไทย ให้ชนะ มาเลอันนี้บอลนะคะเชียร์ไทย ให้ชนะมาเล

ที่ยาย่าค่ะเขาบอกค่าตัวเขาไม่ได้แพงขนาดนั้น

ยาย่าเนี่ยถูกวางตัวให้เล่นเรื่องนาคี
เห็นบอกว่าพี่อ๊อฟจะทำหน้าที่เป็นหนัง
และยายาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าตัวเองได้เล่นเนี่ยก็ดีใจ

เพราะว่าผู้ใหญ่ยังไม่ได้ติดต่อมา
อยากเล่น มาก ทำไมไม่ให้แต้วเล่นอะ มันดีมาก เขาเออแล้วมีนักข่าวเขาก็ยิง

แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเล่นละครแล้ว ไม่ให้แต้วเป็นภาพละครไปไง
ไหมอะไรอย่างนี้ ยังไม่จบค่ะ

มีรูปเจนี่คู่กับท็อปนัทเศษขึ้นไอจี
อันนี้เขาเคยมีข่าวกันมาพักนึงนะแล้วก็เงียบไป

แคปชั่นยังบอกได้ว่าคุณแม่ปลื้มสาวเจนนี่มาก
หลายคนก็เลยบอกไม่ได้เป็นแฟนกับกึ้งแล้วเหรอ

เจนี่เปิดอกพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ

เวลาเปิดอกพูดมันคือไงอย่างเงี้ย เหรอ ไม่ไม่ไม่หมายถึง
เป็นสำนวนว่าพูดอย่างไม่ได้ปิดบัง
กับท็อปไม่มีอะไรค่ะเสียงเขาจะนิ่งหน่อย
ส่วนคุณแม่ที่ท็อปที่ปลื้มเจนนี่ก็เพราะว่าท่านดูละคร
แล้วก็เป็นเพื่อนกับลูกก็คือท็อปกับเจนี่เป็นเพื่อนกัน

ความสัมพันธ์กับท็อปเป็นเพื่อนถ้าไม่ใช่เพื่อนไม่ลงไอจี
เพื่อนคือเพื่อนเขาถามว่ามีนักข่าวมาถามเจนี่ก็ไม่สนใจ
แล้วเขาถามว่าโอเคไหมเขาไม่สนใจเหมือนกัน

ถึงกึ้งไม่อยากพูดค่ะซ้ำซาก
เขาตอบว่าซ้ำซากเลย ครับไม่อยากพูดอะไรค่ะพูดซ้ำซาก

เหรอ ไม่เคย เห็นนะ ลงไหมเคยลงไหมไม่ค่อยเห็นเนาะเปิดดูมั่งไหมเนี่ย

ไอจีไม่เห็นเห็นตามห้างเฉยๆ

มีคนชมหนูว่าเสื้อหนูสวยมาก
อยืนยืน ยืน ค่ะ ไม่เอาเดี๋ยวกกันชัยก็มา

บ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้พี่ เขาเคลียร์ไปแล้วนี่
ก็ที่บอกว่าพี่ชอตก็เป็นคดี
เขาเรียกว่าดราม่าป้าซุ่ม

เขาบอกว่าประเด็นดราม่านี้ยังไม่หยุด
คนอื่นไม่หยุดไม่รู้ชอตหยุดแล้วค่ะ

เรื่องนี้นะคะเขาก็คุยกันไปเรียบร้อยแล้ว

ทุกสิ่งที่พูดไปในรายการนั้นคือเคลียร์แล้วนะคะ

อาจจะไม่ได้กระทบกระเทือนหรือทำให้ตัวเองสูญเสียมาก
เขาก็จะเหมือนกับว่าช่างมันปล่อยเลยตามเลย
ยังไม่จบค่ะนักข่าวถามต่อนะคะ
คนมองว่าในรายการวันนั้นพี่พูดไม่เคลียร์
พี่ชอตตอบอีกทีค่ะว่าไม่เป็นไรค่ะ
พี่ตอบในสิ่งที่จำเป็นต้องตอบตอบดีนะ
ในบางเรื่องไม่จำเป็นพี่ก็ไม่ตอบนี่
พี่ว่าวันนั้นวันนี้นะคะสังคมเราเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการเสพข่าวมากขึ้น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาว่าเรา

เขาบอกว่ามีคนพูดถึงเรื่องเขาเยอะ
แต่ก็คงจะมีคนฟังในสิ่งที่เขาพูดด้วย

เขาบอกว่าแล้วเอสอยากพูดอะไรไหม

แล้วเอสก็บอกเอาจริงแล้วนะคะก็บอกว่าเป็นเหยื่อนะคะ

อันนี้เอสพูดเองเลยเหรอ?

ที่ถูกนะที่ถูกติดติดหมายถึงว่าติด ติด ติดข่าวนี้ไปด้วย
แบบเหมือน เป็นร่างแหไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะเหมือนโดน
จริงก็ต้องบอกว่าทุกอย่างนะคะ
ก็ต้องเป็นแบบในสไตล์ของมันอยู่ดี

คือเนี่ยบอกว่าทุกอย่างมันต้องเป็นของมันอย่างนี้

ใช่เหมือนคนเป็นแฟนกันอะถ้าจะใช่ก็คือใช่ ใช่

นี่บอกไม่ใช่ทุกคนไม่เคยรู้

ตอบดี ตอบดีมากค่ะพี่จอด

พี่ชอตเขาเสียงเพราะ เสียงเพราะนะ
เสียงเพราะมากพี่ชอตพี่อ้อยอะ

ได้เสื้อแน่แล้วใส่แล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วย ค่ะ
ติดตามข่าวใส่ไข่ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ

สวัสดีค่ะ